ไปติดตามบรรยากาศนะฮะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ก่อนที่จะมีพิธีเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนนะฮะของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับ
ซึ่งก็ทยอยเดินทางกันไป
คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีอีกสามสิบกว่าชีวิต

มีคนสนใจด้วยว่าอย่างเช่นยกตัวอย่าง
คุณวราวุศิลปะอาชาคุณท็อปรัฐมนตรีตอนนี้ไปอยู่พม.
ว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ใส่นาฬิกามาสายสีชมพูมาเลย

แล้วก็บังเอิญว่าสีเดียวกับพมด้วยนะฮะ

แบ่งกระทรวงกันตามสีนาฬิกาสีพัก
สถานที่ทำงานนายกรัฐมนตรีนะนะครับ

ช่วงเช้านะครับคนที่มาแบบเช้าเลย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
รัฐมนตรีคนอื่นครับทยอยเดินทางมานะฮะ
แล้วก็คุณวราวุฒิศิลปะอาชานะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ที่ผมบอกไปว่ามีการโชว์
สังเกต ก็โชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูเลยแหละ ใช่
ผมว่านักข่าวจะทักก่อนสายสีชมพูนะฮะ

ตรงกับสีของพรรคชาติไทยพัฒนาแล้วก็บังเอิญว่าไปตรงกับ
สีของกระทรวงพมด้วยนะฮะ
หลังจากนั้นครับมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับ
เดินทางมานักข่าวก็มีการถาม

หลังจากนั้นก็ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปนะครับ
คุณธรรมนัฐก็พูดประมาณว่าก็รู้สึกเฉยๆนะครับ

จากนั้นครับเป็นคิวของคุณหมอชนน่านศรีแก้วนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะที่เดินทางเข้ามานะครับ
คุณหมอชนน่านเองก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขเช่นเดียวกันนะครับ
จากนั้นครับ สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นคิวของคุณเศรษฐาทวีสิน
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทางเข้ามา
ยังทำเนียบรัฐบาลนะฮะด้วยรถยนต์ส่วนตัว
จอดรถที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าครับจากนั้นเดินมาที่ทางเชื่อม
เพื่อไปที่ตึกสันติมัยตรีเพื่อถ่ายรูปติดบัตรประจำตำแหน่ง
หยุดไหว้แล้วก็กล่าวทักทายนักข่าวสั้นนะครับว่าสวัสดีครับ
พร้อมกับโบกมือให้กับสื่อฮะไปดูภาพบรรยากาศในช่วงนั้นกันหน่อยฮะ
นายกช้านิดนึงค่ะ นายกครับทักทายหน่อยครับ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถือเป็นภาพสำคัญนะคะผู้สื่อข่าวก็ต้องกำกับภาพนิดนึง
เพราะว่าเข้าทำเนียบวันแรก ใช่ไหมคะ ใช่ นะครับแต่ว่ากลุ่มนี้ฮะ
กลุ่มภูมิใจไทยแปดท่านนะครับนำโดยคุณอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นมธหนึ่งด้วยนะฮะอยู่มหาดไทย
แล้วก็บริเวณนะฮะด้านหน้านะครับด้านขวามือของคุณอนุทินนั่นคือ
พลตำรวจเอกเพิ่มภูมิชิดชอบนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
แล้วก็มีคุณชาดาไทเศษนะฮะอยู่ด้านหลังนะครับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ก่อนที่ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนายกพร้อมคณะครับจะออกจากทำเนียบ
เดินทางไปรอเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนในเวลาบ่ายสองโดยประมาณที่ผ่านมานี่นะฮะ
ที่พระที่นั่งอำพรสถานพระราชวังดุสิตนะครับ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยตอนที่คุณเศรษฐาเดินทางมาถึงเนี่ยนะครับ
หลายคนสนใจนะฮะรถยนต์ที่ นายก นั่งมา ครับ อ๋อค่ะ นี่แหละค่ะ
ป้ายทะเบียนเนี่ยนะครับป้ายแดงอยู่นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาสนใจป้ายทะเบียนเนี่ย
ป้ายแดงก็อาจจะสำคัญแล้ว นะฮะอันนี้อาจจะไม่ทราบ
แต่ว่าก็เป็นรถที่นายกรัฐมนตรีนั้นใช้เงินส่วนตัวนะฮะ
ทะเบียนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับถอถุงหกห้าศูนย์หกกรุงเทพมหานคร
คันนี้เนี่ย เจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท นะครับ ค่ะ
ก็เป็นรถรุ่นที่มีคุณสมบัติพิเศษฮะคุณกระเต็นนะ ครับ ค่ะ
พร้อมผนังกั้นเพื่อความเป็นส่วนตัวมีกระจกปรับความเข้มแสงอัจฉริยะนะฮะ
โทรทัศน์หน้าจอขนาด สี่สิบแปด นิ้ว โอ้โห ระบบเครื่องเสียงแบบ โอ้โห ใหญ่โตจริงจังมโหฬารมาก
คือท่านก็ใช้รถส่วนตัวของตัวเองไม่ได้ใช้รถประจำตำแหน่ง
เพราะว่าอาจจะเหมือนกับนั่งสบายรับกับสรีระของท่านมากกว่าด้วยหรือเปล่า
ใช่ไหมคะอืม อ่า นะครับแล้วก็มองเข้าไปในรถนิดหนึ่งนะฮะก็จะไป เจอนะครับบริเวณหน้ารถเนี่ยนะฮะ
แขวนพระสมเด็จวัดบวรนะฮะ ด้านหลัง เออ แต่อันนี้ผู้สื่อข่าวสนใจกันมากจริงๆนะ
คือเขาบอกว่าพอรถของนายกเข้าไปจอดในที่จอดรถเนี่ย
ผู้สื่อข่าวลุมถ่ายรูปกันพึบพับเลยเพราะมันมีอะไรน่าสนใจหลายอย่าง
นอกจากเลขทะเบียนแล้วยังมีวัตถุมงคลในรถนายก
ครับแต่เขาบอกว่า ตามข่าวเนี่ยบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะฮะวัตค่ะ อืม
มงคลต่างนะครับเป็นของคนขับรถของคุณเศรษฐานะครับ
คือคือตั้งแต่ช่วง ใช่ ช่วงภารกิจหาเสียงแล้ว ก่อนเลือกตั้งที่ผ่านมานะ ครับนี่นี่นี่ ค่ะ อ๋อค่ะอืม
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำรถยนต์นะครับ
คนขับรถประจำตัวนั้นนำมาบูชาไว้บนรถยนต์คันใหม่ด้วย อ๋อ
พระสมเด็จวัดบวรใช่ไหมคะนะครับ
ซึ่งด้านหลังเป็นหลวงพ่อโตนะฮะแล้วก็มีสายสิญจน์ลูกประคำครูบาบุญชุ่มนะครับ
นี่แหละค่ะก็นอกเหนือจากตัวเลขซึ่งวันนี้ก็
เขาบอกว่าในในแอปเป่าตังค์นี่หมดเลยนะ ครับ

นี่ขนาดแค่ป้ายแดงนะฮะอ๋อนี่คือป้ายป้ายทะเบียนเอ่อป้ายป้าย
เพราะว่าอะไรงวดที่ผ่านมานายกก็ถูกถูกรางวัลจำได้ไหม อ๋อครับครับครับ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

ก็บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื้นสีหน้ารัฐมนตรีแต่ละคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
นี่เข้าไปตามตำแหน่งแล้วใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งอย่างสมบูรณ์
ถ้าถามถึงเส้นทางการจัดตั้งรัฐบาลวันนี้ก็เป็นปลายทาง
แต่ว่าก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของการบริหารงาน อืม
ของเศรษฐาหนึ่ง นะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ครับ
ก็มีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายก
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสมศักดิ์เทพสุทินนั่ง
ซ้ายขวา ใช่ ไหมคะ อ่า ใช่ นะคะ อืม นะ ฮะนี่คุณอนุทินคุณพีร พันธ์นั่งอยู่ด้านซ้ายของคุณอนุทิน นะครับ ก็เขาบอกเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นรัฐบาลสลายขั้ว ถ้าอย่างที่คุณเศรษฐาได้บอกไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ นะ ครับแต่ คุณอนุทินบอกยังไม่ชินนี่ปกติแล้วเขาเรียกหมอหนูใช่ไหม รัฐบาลสลายขั้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ค่ะยังไม่ชิน ใช่
ใช่ปกติเป็นหมอหนูจะเรียกมธหนึ่งคุณอนุทินก็บอกว่า
ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับตำแหน่งมธหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศการถ่ายรูปนะฮะของคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่ง
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินพร้อมกับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
ก็มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะฮะหลังพิธีถวายสัตว์ปฏิญาณตน
โดยยืนยันนะครับพร้อมน้อมนำกระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการนะครับ
ที่โถงกลางตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาลนะฮะโดยมีคณะรัฐมนตรีนั้นยืนอยู่ด้วยนะครับ
โดยบอกว่าจะน้อมนำกระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการครับ
ขอยืนยันว่าจะเป็นรัฐบาลของประชาชนมาเพื่อเป็นตัวแทนของประชาชนทุกคน
เราจะทำงานอย่างลืมความเหน็ดเหนื่อยทุกวันทุกนาทีนะฮะ
จะเอาความต้องการของพี่น้องประชาชนทุกคนนั้นเป็นที่ตั้งนะครับ
ไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยฮะ วันนี้ผมได้นำคณะรัฐมนตรี เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อถวายสัตย์และปฏิญาณตนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระผม
และคณะรัฐมนตรี จะน้อมนำพระกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการต่อไป
ผมขอยืนยันนะครับ รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลของประชาชน
และทุกท่านในที่นี้ มาวันนี้มาที่นี่
มาเพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทุกคน

ความตั้งใจครับปัญหามีมากมาย
เราจะทำงานอย่างลืมความเหน็ดเหนื่อย

เราจะเอาความต้องการของพี่น้องประชาชนทุกคนเป็นที่ตั้ง

ผมจะลงพื้นที่จะไปขอนแก่นอุดรและหนองคาย
เพื่อพูดคุยรับทราบปัญหาของพี่น้องประชาชน
ทุกคนเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไป
อาทิตย์หน้า วันจันทร์
เราจะมีการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภา
รัฐบาลนี้เราจะสร้างความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดิน
ในระบอบพระประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ เป็นพระประมุข

ที่เข้มแข็งมีประสิทธิภาพโปร่งใส
ภายใต้หลักการที่มีส่วนร่วมของประชาชน
รัฐบาลจะสร้างโอกาสความเท่าเทียมให้กับประชาชน
เพื่อประเทศไทยเปลี่ยนผ่านไปสู่ประเทศที่มีความมั่นคง
มั่งคั่ง และยั่งยืนในอนาคตครับ นะครับขณะที่เรื่องเศรษฐกิจนะฮะย้ำว่าเป็นเรื่องสำคัญของรัฐบาลนะครับทุกคนให้ความสำคัญจะไปพูดคุยกันภายในรัฐบาลก่อนนะฮะขณะที่งบ
ประมาณที่อาจจะล่าช้าครับ คิดว่าไม่เป็นอุปสรรคในการบริหารประเทศนะฮะ
เพราะว่าพรบงบประจำปีหกเจ็ดมันช้า
นะครับเพราะว่าเรื่องของการเลือกตั้งอะไรต่างด้วย
อาจจะนู่นนะฮะช่วงกลางปีหน้าอะไรแบบนี้นะครับ

เข็นนโยบายที่เป็นประโยชน์ออกมาครับ อะไรทำได้ก่อน อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าอะไรทำได้ก่อนเราจะทำทันทีครับ ทุกๆวันผมมั่นใจว่ารัฐมนตรีทุกท่านจะทำงานอย่างหนักนะครับ จะพยายามเข็นนโยบายออกมาที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทุกคน บางอย่างทำได้เร็วบางอย่างทำได้ช้า แต่จะไม่เอามาเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่ทำทั้งหมด อะไรทำได้เร็วเราจะรีบทำก่อนครับ

พวกเราตระหนักดีถึงปัญหาที่พี่น้องประชาชนเผชิญอยู่
เรื่องของความแตกแยกทางด้านความคิด

ให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ นี่ครับ
พรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมีการประชุมครม.นัดพิเศษนะครับ
นายกบอกว่ามีวาระเดียวคือหารือกันเฉย
เพราะว่าสัปดาห์หน้านั้นต้องแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภานะครับ
ต้องเตรียมตัวเรื่องสำคัญจริงๆที่หลายคนก็จับตาดูนะคะ